คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า
ในซอยปรีดีพนมยงเขตคลองตันซอยนี้คนพลุกพลาดคนเยอะนะคะ
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาอยู่ดีก็มายิงใส่
นายนวมินวนาลัยอายุยี่สิบหกปีเขาเป็นหัวหน้าไซส์งานก่อสร้าง
แต่มันมีกระสุนนัดหนึ่งคุณภาคภูมิครับยิงเข้าที่หน้าอกเลยนะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ
แต่กระสุนไม่เข้าเพราะว่าเขาห้อยพระเครื่องเอาไว้ไปโดนพระพอดี
ก็เลยโชคดีเลยไม่ตายแต่ก็บาดเจ็บนะคะกระสุนแบบกระสุนอื่นมันก็เข้าตัวนี่แหละ
แต่กระสุนอันนี้ที่มันโอ้โหกลัวว่าจะโดนจุดสำคัญมันไม่โดน
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้นะคะบาดเจ็บแล้วก็ล้มอยู่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือซอยคนเยอะเลยอะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขายของอยู่
เห็นคนเจ็บเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาจากปากซอยปรีดีพนมยงซอยสอง
คนร้ายมากันสองคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ขี่ตามมาในระยะประชิดใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแบบ
วกกันน็อกเต็มใบเลยนะคะ พอคนเจ็บเขาจอดรถ
ปากซอยแยกย่อยชื่อว่าซอยสามสกุลหน้าร้านขายข้าว
มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าซอยนั้นคนร้ายที่เป็นคนซ้อนนะคะ
คนนี้เป็นคนยิงยิงใส่นายนวมินสามนัดนะคะ
จนล้มลงทั้งคนทั้งรถนะคะร่วงไปเลยนายนวมินคนเจ็บ วิ่งหนีตาย
เข้าไปในซอยแยกย่อยอะค่ะซอยสามสกุลไปซ่อนอยู่ที่ร้านขายส้มตำ
คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปย้อนกลับไปทางปากซอยปรีดีพนมยงซอยสอง
ร้านขายข้าวเนี่ยนะตรงซอยตรงนั้นน่ะนะโอ้โหรอยกระสุนยิงใส่ท่อเหล็กท่อน้ำปลาปลาเต็มไปหมดนะคะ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

เขายิงแล้ว พอจะระบุรถของคนร้ายเนี่ยว่า รูปพรรณ ไม่ไม่แน่ใจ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

แล้วก็ชายโครงขวานี่ค่ะสามจุดนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ว่ามันมีจุดที่เข้าหน้าอกอะอันนี้ไม่ทะลุเข้าตัวนะอืม
เพราะจังหวะไปโดนพระพอดีพระเครื่องที่ห้อยมาไปโดนพระ
แล้วก็เนี่ยกระสุนก็เลยไม่เข้าครับอีกสองนัดเนี่ยเข้าชายโครงซ้าย
ชายโครงขวาแล้วก็บาดเจ็บนะคะดีไม่เข้าหน้าอกนะ
ไม่เสียชีวิตนะคะครับพันธุ์ตำรวจเอกฤทธีปานดำ
ผู้กำกับสนคลองตันบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมนายนวมินถูกยิงแบบอุกอาจแบบนี้
ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะเมื่อสองปีก่อนนายนวมินก็เคยถูกยิงมาแล้วนะ
เคยถูกคนร้ายมายิงได้รับบาดเจ็บไปแล้วรอบหนึ่ง
นายนวมินจบจากช่างกลสถาบันชื่อดังย่านปฐุมวันอืม
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก็เป็นจุดสังเกตจุดเดียวอะ
ที่คาดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับเหตุที่ถูกยิง จบมาแล้ว อืม แต่ตอนนี้ก็จบมาแล้ว อืม อ่า